ส่วนกรณีที่ทีมชาติไทยนะครับจะไปแข่งขัน ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียตะวันตกนะครับ
ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วันที่ ยี่สิบ มีนาคมถึง สอง เมษายนนี้นะครับ
ก็เตรียมปรับโปรแกรมไทยลีกเพราะว่าอยู่ในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับ
แต่ก็มีช่วงเวลาที่ทับซ้อนกันอยู่บ้างล่าสุดไทยลีกได้ยืนยันเลื่อนโปรแกรมการแข่งขันไทยลีกแล้วนะครับ
เพื่อให้ทีมชาติไทยไปแข่งขันรายการนี้นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงจากการแข่งขันสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่นะครับ
วันที่สิบแปดถึงสิบเก้ามีนาคมไปเป็นแข่งขันวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
แล้วก็วันที่หนึ่งถึงสองเมษายนไปแข่งขันวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า เมษายนนะครับ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่าสมาคมฟุตบอลมาเลเซียนั้นเตรียมนำการแข่งขันฟุตบอลรายการเก่าแก่เลยนะครับ
หลังจากที่หยุดไปนานถึงสิบปีแล้วก็จะเชิญสี่ชาติเข้าร่วมในเดือนกันยายนนี้นะครับ
ในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ก็มีชื่อทีมชาติไทยรวมอยู่ด้วยนะครับกับเวียดนามหรือซีเรียแล้วก็ปาเลสไตน์นะครับ
รายงานล่าสุดจากสมาคมฟุตบอลนะครับก็บอกว่า
ยังไม่ได้รับหนังสือเชิญอย่างเป็นทางการ

ในเดือนกันยายนสมาคมก็วางแผน
นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากที่จะเดินทางไปแข่งขันนะครับ
แล้วก็เอเชียนเกมรวมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับ